เราเคยเห็นใช่ไหมเวลาเราขี่จักรยาน

ยังได้ เอาเอาที่มึงพอใจเลย ไม่เสาร์นี้ก็เสาร์หน้าแหละ ดูท่ามึงก็กลัวไม่เอ้ย หัวจะปวด
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงฮะ ควรจะตำหนิใครคนขับหรือว่าคนที่นั่งข้างๆว่าไม่เตือนกันเลย
โอ้โห คือปากเนี่ยก็พร่ำด่าเพื่อนนะแต่ก็เอื้อมมาจับพวงมาลัยให้เพื่อนครับบังคับรถให้เพื่อน ปล่อยมือเฉย
ส่วนเพื่อนไอ้คนที่ขับเนี่ยนะนั่งเล่นมือถืออยู่นั่นแหละ ไม่รู้ทำทำไมแล้วขับมาหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะที่เขาบอกไว้นะ
แล้วก็ปล่อยพวงมาลัยแบบนี้โอ้โหที่สำคัญไม่มีใครห้ามใครเลยคือแน่นอนล่ะครับคุณผู้ชมฮะจากที่ดูเนี่ยรถมันไม่ค่อยเยอะหรอกตอนนี้เขาขับกันอยู่แต่ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ในเสี้ยววินาทีครับ
นึกดูว่าขับขับอยู่หมาวิ่งตัดหน้ารถทำยังไงอะ ต้องหักหลบหรืออะไรหรือเปล่ามันจะเกิดอุบัติเหตุเอาได้นะเห็นแบบนี้อย่าหาทำนะครับ